รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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
หนูปล่อยคลิปไปเหรอลูกเหรอ?
เป็นอะไรเป็นเพลงหรือว่าเป็นเสพาหรือว่าเป็นอะไร
มันก็มีทั้งเพลงทั้งพวกลิเกอย่างนี้ค่ะ
ยอดวิวของเขาไม่ธรรมดาเลยครับ

หนูก็จะเอาเท้าเหยียบไปเรื่อยค่ะ
กหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่
รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยกรอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันยกที่หนึ่งระหว่างทีมแสบซ่ามหาสมุทรและทีมสามซ่าล่าฝัน
น้องไอคิวใช้ความเป็นต่อด้านการร้องทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
วันนี้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรจะทำคะแนนตีเสมอได้หรือไม่
ต้องมาลุ้นกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
ยงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับเขามาสู้กันเพื่อบ้านเกิดของเขา
บาท
คณะกรรมการหน้ามนต์คนขยันรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ

พี่หอย พี่ตั๊ก และพี่ไอซ์ครับ สวัสดีครับ
บ สวัสดี สวัสดีกันด้วยสิ ค่ะไหนสวัสดีลูกสวัสดี ครับ สวัสดีจ้ะ
นี่หน้ามนต์เลยนะ แล้วก็เป็นขวัญใจของน้องๆเลยนะหน้า มนต์
เขานั่งอยู่แล้วเขาพยายามที่จะซ้อมเต้นด้วยแล้วร้องไปด้วย
แต่ดีใจนะเมื่อเช้ามาถึงสตูไม่รู้ครอบครัวไหนเข้ามาทัก
บอกนี่พี่นี่เป็นขวัญใจของเด็กๆเลยนะ
โอ้โหขอบคุณมากครับเด็กๆเขาดูพี่ตลอดเลยนะ
เขาบอกเขาชอบมากเลยตอนพี่เล่นเป็นโนโหเก่ง
ไอเราก็บอกแม่เขาไปโอ้ที่บ้านเรียนแต่อังกะลุงนะครับ
เหมือนกันเลยไม่รู้ครอบครัวไหนเดินเข้ามาอุ้ยชอบเนี่ย
โอ้โหดูตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยชอบทั้งครอบครัวเลย
ใคร โอ้โหคุณโกติอะ

ไม่มีนะ หมายังไม่เห่าเลยอะที่ดู ใช่ เออ

คู่ผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเปิดศึกในยกที่สอง
ตอนนี้ก็มาถึงในยกที่สองนะครับผมน้องป่านแล้วก็น้องเบนจานะครับผม
น้องป่านนะครับเลือกเพลงหัวใจเรียกหานะครับของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับ

ก็เพราะว่าเพลงนี้ค่ะมันก็เพราะดีค่ะ
หนูสามารถโชว์อะไรได้หลาย ๆ อย่างในการร้องเพลงนี้ค่ะ ทั้งการเอื้อน การรำค่ะ อ่า
แล้วมาถึงน้องเบนจานะครับผมเลือกเพลง เดอ เดียงด่างนะครับผม เดอเดียงด่าง ค่ะ
เป็นเพลงน้องลำไยไหทองคำนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับ
พี่ลำไยเป็นไอดอลของหนูเลยค่ะ ชอบพี่ลำไยมาก โอ้โห
น้องทั้งสองคนครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วลุยกันเลยครับไป

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก เออ
สำหรับศึกในยกนี้นะครับเป็นศึกลูกทุ่งต่างสไตล์ครับ
ขอบคุณพี่เลี้ยงนะครับขอบคุณพี่แป๊กครับขอบคุณครับครับผม
รอบที่หนึ่งยกที่สองเริ่ม
ยกนี้ใครจะร้องก่อนครับลูก

น้องป่านนะครับเพราะฉะนั้นน้องเบนจาประจำที่ครับ

เพลงที่ถนัดคือเพลงลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งนะนอกจากเขาจะชอบลูกทุ่งแล้วเนี่ย
หนูก็ยังชอบขับเสพาด้วยเหรอลูกเหรอ?

หนูไปได้ยินที่ไหนมาทำไมถึงชอบ
คือคุณแม่หนูค่ะเป็นอาชีพลิเก
แล้วหนูตอนเด็กประมาณสี่ห้าหกขวบค่ะ
หนูเคยตามแม่ไปที่โรงลิเก
คุณแม่ครับอยู่ที่ไหน
คุณแม่คะอยู่ที่นี่
แม่ยอดชีวันขวัญชีวี
ถ้าตอบตอนนี้ไม่ได้
ถ้าเราอยากจะรู้
มันยากใช่ไหม เออบอกเลย

หนูก็แสดงว่าเห็นแม่เล่นลิเกด้วยอะไรด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็เลยชอบของไทยแบบนี้

ฝากนะลูกนะช่วยกันอนุรักษ์
ไว้ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยด้วยความน่ารักของน้องเนี่ยนะครับทำให้น้อง
เนี่ยมีแฟนคลับและมี เอฟ ซี เยอะมากนะ หนูปล่อยคลิปไปเหรอลูกเหรอ? โอ้
เป็นอะไรเป็นเพลงหรือว่าเป็นเสพาหรือว่าเป็นอะไร
มันก็มีทั้งเพลงทั้งพวกลิเกอย่างนี้ค่ะ
ยอดวิวของเขาไม่ธรรมดาเลยครับ
กี่วิวลูก

ล้านวิวค่ะ โอ้โห ออกซิงเกิลเดียว ลูก โอ้ยโอ้สุดยอดเลยลูก
แล้วล่าสุดนะเห็นบอกว่าเพิ่งปล่อยคลิปออกไป
กี่เดือนลูกประมาณกี่เดือน เพิ่งเดือนเดียวแต่ยอดวิวขึ้นมาถึง โ ห เพิ่งเดือนเดียวค่ะ สองล้านวิวค่ะ อืม เอ้ยไอตอนสิบเจ็ดล้านวิวนั้นเป็นเพลงอะไรอะครับโทษที
เป็นเพลงของวงสามโทนชื่อเพลงน้ำตาฟ้าค่ะ
โอ้โห บอกเลยตอนเนี้ย

น้องปานมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนไหมลูก
ที่เขามากดไลค์เขามาชื่นชมเรา

ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกๆท่านนะคะ
ที่คอยเชียร์น้องป่านคอยเป็นกำลังใจน้องป่านค่ะ

ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องป่านด้วยนะคะ

ร้องเพลงหัวใจเรียกหาค่ะ
อ๋อของพี่ก๊อตด้วย ของพี่ก๊อต ค่ะ ที่มันจะมีแบบเหมือน
มีเกิดลิเกขึ้นมาหัวใจเพลียกหา
นะลูกนะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นมาฟังกันนะครับ
หัวใจเพียกหาจากน้องป่านครับ

แม่ดอกสายหยุดบานเช้า
แม่ดอกทองกวาวบานเย็น
ว่าแม่ดอกฟ้า
ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น
พี่มาคอยเช้าเย็น

รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยแจ้ว
แววยินมาแต่ไกล
พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่
ไม่ว่าอยู่แห่งใด
หอมกลิ่นดอกไม้
ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี
ตอนเช้าพี่เฝ้าครวนคอยเนื้อนวลมาแนบเนา
ตอนสายเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มี

คำโอ้คนงามป่านนี้
ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพลียหา
เมื่อราตรีมาเยือน
มองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดารา
ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่
แม่มณีหยาดฟ้า
เสียงรีดริ่งมา
เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ
คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจที่แนบหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน
ใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ
พี่จะรอสามไว้
ขอให้เจ้ารีบมา
เมื่อราตรีมาเยือน
มองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดารา
แต่ใยเจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่
แม่มณีหยาดฟ้า
เสียงรีดริ่งมา
เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ
คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่แนบหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน
ใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่
จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา
โอ้

พี่มาคอยเช้าเย็น
ก็ยังไม่เห็นดวงใจ
ขอบคุณค่ะ

คุณเลยโอ้ย ขนลุก โอ้

เป็นเจอเจอเป็นเจอจ้า
เป็นอย่างไรว่ามา
เขาร้องเพอมากเลยค่ะ

ป่านเอ้ยลูกหนูเป็นเด็กที่มีของครบ
ลูกนาสิกที่แบบมันจะขึ้นไปทางแบบ head tone อะไรเงี้ยแบบ

คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจที่แนบหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน
คือหนูเป็นเด็กที่แบบว่าจะเอื้อนสามารถทำได้ตามสั่ง
จะขึ้นเป็นลูกนาสิกเสียงลงเสียงหลบอะไรอย่างนี้
สามารถทำได้ตามที่หนูสั่งได้เลยอะ
แสดงว่าป่านเป็นคนที่แบบฝึกปือมาดีทุ่มเท
วันนี้ถามว่าป้าตั๊กรู้สึกยังไงกับโชว์ของลูกในวันนี้

คือติได้อย่างเดียวคือดีเกินไปอะ อันนี้ตินะ อันนี้ก็ติว่าดีเกินไปลูก ทำไมทำไมอันนี้คือติ เก่งมากภูมิใจแทนคุณแม่คุณยายนะ ขอบคุณพี่ตั๊กครับขอบคุณครับพี่ไอ้ สมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ คือน้องป่านนี่คือเสียงใสเหมือนแก้วเลยอะพี่นั่งอือหือตลอดเวลาคือเป๊ะมากไปหมดทุกอย่าง
คือตอนนี้พี่ไอ้ไม่มีอะไรจะติ

รู้สึกว่าน้องป่านมีเสียงที่ใสเหมือนแก้ว
แต่ตัวน้องป่านอะเป็นเหมือนเพชรเม็ดหนึ่งเลยอะค่ะ ทีนี้เนี่ยเพชรเนี่ยมันจะยิ่ง
สวยขึ้นถ้ามันถูกเจียระไนรูปสมบัติคุณ

รอเอ่อคณะชัยยามิตรชัยเนี่ยเอาไปเจียระไน อ่า
แล้วหนูก็จะเป็นนางเอกขึ้นมาคู่กับน้องแป้งเลยแบบนี้

แป้งป่าน คือ เอ แป้งป่าน

เพราะตอนชายาตายไปแล้ว

เปรี้ย มาตัวโจ๊กไหม
ป่านร้องวันนี้ไม่ดี

เฮ้ยเธอยังไม่ได้ฟังเบญจาเลย
ทำให้รู้สึกว่าเบนจาผมเชื่อว่าหนักใจอะ หนัก
พวกลิเกคุณจิ้งหลีดขาววงเทวัน
ครับ แล้วอีกคนคือจิ้งหรีดเขียวเที่ยวปั๊มเจ็ต

ทำไมเป็นทราบ

ในสายลิเกเนี่ยเรียกได้ว่าหมด
ห่วงแล้วกันว่ามีคน ถ่ายทอด สืบสานแล้วแบบนะ สืบเหรอเออ ครับ

แต่เก็บตรงนี้ไว้มันเป็นเสน่ห์ของน้องป่านเลยครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ป่านนะครับร้องเก่งมากเลยนะครับ
แบบลูกคอครับจี๊ดมากเลยครับ
แต่ว่าเบนจ้าก็มีไม้เด็ดมาสู้กับปาน
รับรองถูกใจสายแดนแน่นอนครับ
อย่าลืมเชียร์ทีมแสบซ่ามหาสมุทร
น้องป่านผู้มีเสียงที่สวรรค์ส่งมาให้
ทำเอากรรมการชมไม่ขาดปากแบบนี้
งานหนักเลยตกเป็นของน้องเบนจา
ช่วงหน้ามาเอาใจเชียร์ทีมแสบซ่ามหาสมุทรกันเยอะๆนะครับ

ลองงมให้ดูหน่อยได้ไหมลูก ขอเชิญหอย ได้ค่ะ

แล้วก็หนูก็จะเอาเท้าเหยียบเหยียบไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยแจ้วแววยินมาแต่ไกล พี่
ก็จบไปแล้วนะครับกับผลงานเพลงหัวใจเพรียกหานะครับจากน้องปานนะครับ
ฟังในเวอร์ชั่นของผู้หญิงนะครับร้องไม่แพ้ต้นฉบับเลยครับผม
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องเบนจานะครับผม
ที่มากับเพลงเดอเดียงดังนะครับของน้องลำไยไหทองเหลือง
เฮ้ยไหทองแดงเฮ้ยไหทองคำเฮ้ยถูกแล้วนะครับผม
และไม่รู้นะครับว่าน้องเบนจานะครับจะร้องได้เด๋อเดียงด่างขนาดไหนนะครับ
ไปพบกับเขาเลยครับ ลิ้นจี่ไหทองคำครับผม จากน้องเบญจาครับ
จริงแล้วเนี่ยในช่วงที่โควิดนะครับไนทีนที่เรากำลังประสบกันอยู่เนี่ย
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่าหนูก็ไม่ได้อยู่นิ่งเหรอลูกเหรอ

ไม่มันเป็นฟาร์มของเราหรือว่ายังไง

ไม่ยากค่ะแค่ ลงไปแล้วก็ใช้มือคำคำหาแล้วก็เจอแล้วค่ะงม
ดงว่าหอยแคงเนี่ยก็ชอบอยู่ที่ไม่ลึกมากถูกไหมลูก?
มันอยู่ข้างบนข้างบนเลยค่ะแค่เอามือกวาดๆแล้วก็จะเห็นเป็นนูน

ค่ะ อะขอเชิญหอย
ผมกลายเป็นหอยสาธิตไปแล้ว เชิญครับ

อะคะ หอยอะไรครับ

แล้วก็หนูก็จะเอาเท้า เหยียบๆไปเรื่อยๆค่ะ แต่
แล้วก็ เมื่อกี้จำได้อยู่นะว่าเอามือเคลียร์
เอ๊ะพองมหอยอันนี้ทำไมใช้เท้า เดิน

มันเอามือกวาดไม่ได้ มันต้องเอาเท้าย่ำๆ ดูก่อน เออ ใช่ อุ๊ยนี่มันอะไรเนี่ย อะไรอันนี้อันนี้หอยอะไร หอยชักตีนค่ะ ขอบคุณมากครับสนุกสนานกันมากเลยกับมุกหอยนี่นะครับ วันนี้

ตอนนั้นน่ะพี่หอยเดินผ่านหนูหนูขอพี่หอยถ่ายรูป
พี่หอยบอกว่าอยากฟังหนูร้องเพลง หนูมาร้องให้ฟังแล้วนะคะ

แต่ว่าถ้าเป็นหน้าตาหนูสวยกว่านะ

ตอนนั้นหนูไปแข่งเต้นพี่ไอก็ให้หนูชนะ

อ้าว

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องเบนจา
สวัสดีค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว จำได้บ่ตอนเดียว
เป็นเหมือนกันตอนเด็กหน่อยไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กะส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนวางคำจนงานไหลใครยอ
ไผสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกัน
ว่าไปแล้วก็ตั้งโดนก็ตั้งนาน
มาแล้วได้มีแต่เฮาว่าสองคนนั้น
ก็ได้สวนกันไป ออกไปนั่งมากระดก
คิดตั้งขนาดเด็กน้อย
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง

เดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียง
เด้อแดงแดง อายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง
ยามลมมันช่างมันช่างมันช่างช่างช่างช่างช่าง
ก็ยังม่วนอยู่คือเก่าคือตอนเฮาเป็นเด็กหน่อยที่ได้กลับมาสำออยบรรยากาศของความฮัก
บ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักคันว่าเฮาฮู้จักฮักกันคือมือเก่า
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง

ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยค่ะ
แล้วสิพาไปทบทวนความหลัง สิพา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

เดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเดรียงเด
เฮาเด้อเดียงดาก เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ เบิร์ดเวลาจากน้องเบนจ้า

แล้วผมสังเกตดูนะสองคู่เนี่ยที่ขึ้นมานะ
ความประมาทเวทีก็ไม่มีเลย
มีแต่ความแบบว่าหูชำนาญและปล่อยของกันจริงเลยลูก

ครับเบนจาก็เต้นเก่งด้วย
คุณพ่อคุณลูกของคุณพ่อเป็นไงบ้างพอใจไหมคุณพ่อครับ
พอใจครับ พอใจมากครับ

เขาฝึกใน YouTube ครับ ดูใน YouTube ฮะ โอ้เหรอพ่อเหรอ โอ้

ผมว่าฝึกมาจากพ่อ ถ้าไม่เชื่อ พ่อ

ดนตรีเด๋อเดียงดางมาเต้นเป็นจี่หอยเลยนะครับผม อืม

มาฟังคณะกรรมการกันบ้างครับตอนนี้พี่หอยเป็นไงครับ
การเต้นเนี่ยธรรมดาเด็กจะมีปัญหาเรื่องเต้น

แต่มันดูมันดูสบายมันดูเข้าจังหวะ
คือเหมือนท่านี้มันเป็นท่าของเขา
อะท่าของเขาแล้วก็เต้นเต้นไปเรื่อยๆ
โดยไม่ต้องนึกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนตรงนี้นะเดี๋ยวเต้นท่านี้

มันทำให้สิ่งสิ่งนี้มีเสน่ห์
ผมว่าเขามาอย่างนี้แล้วจะไปถูกทางเลยครับคุณพ่อ

เบนจานี่พี่ไอ้กำลังนั่งอึ้งแล้วก็ตกใจอยู่นะเนี่ยว่า
คือเขาไม่ได้ทำจากการแบบถูกฝึกฝนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้นะครับ
คือมันออกมาจากข้างในของเขาจริง
และที่สำคัญมาก ๆ เลยที่พี่ไอซ์ชอบในตัวเบญชา
คือเป็นคนที่มีบุคลิกมั่นใจมากๆ
แต่ว่าเป็นความมั่นใจที่เขาพอดีอะคือเขาไม่ก้าวร้าว
แล้วเขาก็เป็นเด็กที่มีมารยาทมาก
มีหางเสียงทุกคำมีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่

เขายังมีแบบแอบก้มหลังเล็กเลยอะ
ทีนี้เนี่ยเพลงที่เบนจาเลือกมาร้องเนี่ย

คือหาคนที่ร้องเพลงเร็วแล้วเต้นไปด้วยแล้วร้องไปด้วย

ยากมากแต่ ว่าข้อควรระวังคือเวลาเราร้องเพลงบริหารดี
หนูเป็นดวงดาวดวงหนึ่งที่เกิดมาเพื่อแนวดนตรีนี้เลย

เป็นนักร้องหญิงที่แบบว่าสร้างความสนุกสนานอะ
คือหนูออกมาเนี่ยทุกคนต้องคึกคืนอะ

การเต้นนะลูกไม่ใช่ว่าทุกคนเต้นแล้วจะสวยนะ
แต่เบนจาเต้นแล้วมันสวยด้วย
สวยทุกท่าที่ลูกเต้นมันสวยมากเลยอะ
ขวบเต้นนี่แบบเหมือนแดนเซอร์รุ่นใหญ่มากเลยนะ เก่งมากๆเลยโอเคในเรื่องเพลงในวันนี้โชว์ทั้งเสียงร้องโชว์ทั้งการเต้นมันก็เลยแบ่งๆไปแต่โดยรวมแล้วมันคือโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งเลยอะเรา ไม่สามารถละสายตาได้เลยชื่นชมมากเก่งมากลูก ครับ นะ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ พี่บัญจาเต้นเก่งมากเลยจ้าจนหนูทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นเต้นเลยจ้า กรรมการครับถ้าเกิดชอบลูกทุ่ง
ช่วยเทคะแนนให้พี่ป่านด้วยนะครับ งานนี้กรรมการหนักใจแน่นอนเลยนะครับผม
เบญจาใจสู้เป็นร่างทรงพี่ลำไยได้ถูกใจพี่แซคจนพี่แซคขอเรียกน้องลิ้นจี่ไหทองเหลืองแบบนี้กรรมการจะเทใจให้น้องเบญจาหรือไม่ช่วงหน้ารู้กันครับ บางครั้งนะครับจุดหมายปลายทางนะครับ
มันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับประสบการณ์ที่เราจะเจอ
ระหว่างทางที่เราจะเดินไปถึงจุดหมาย
หัวใจที่เหน็บหนาว อายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง ลิงกันลุกลิงกันลุกลิงนั่ง ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีครับ
พี่เลี้ยงครับเป็นยังไงบ้างครับ ครับ

บางครั้งนะครับจุดหมายปลายทางนะครับ
มันก็มันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับประสบการณ์ที่เราจะเจอ
ระหว่างทางที่เราจะเดินไปถึงจุดหมายนะครับ
ก็เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ตรงนี้เอาไว้นะครับ
ไปเรื่อยกว่าจะครบยี่สิบยกนะครับผม
หวังว่าน้องทั้งสองคนคงจะมีประสบการณ์
และอะไรที่ตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน
ตั้งใจแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดครับผม
ขอบคุณคำแนะนำดีจากพี่เลี้ยงนะคะ

ในยกที่สองนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
สามซ่าล่าฝันนะฮะร้องดีไม่มีที่ติ
ส่วนแสบซ่ามหาสมุทร

รอบที่หนึ่ง ยกที่
สอง ทีมที่ชนะคือทีม

ได้คะแนนสะสมจากคณะกรรมการไปอีกหนึ่งคะแนน
ตอนนี้มีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นมาเป็น

แสบซ่า
มหาสมุทรนะครับยังไม่ได้คะแนนจากคณะกรรมการเลย
ต้องเป็นกำลังใจนะครับว่าในยกหน้า
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าคะแนนสะสมจากคณะกรรมการ

ศึกเพลงลูกทุ่งสองสไตล์ในวันนี้ถือ
ว่าทั้งสองคนทำได้ดีมากคนหนึ่งเด่น
รื่องร้องอีกคนเด่นเรื่องเต้นแม่เด็กมีความ
สามารถล้นหลามจริงต้องมา

ติดตามกันต่อในยกหน้าของร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
ยกที่สองก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

รู้สึกดีใจค่ะที่ได้คว้าคะแนนที่สองของทีมมาได้ค่ะ
แต่ว่าเบนจาก็เต้นเก่งเหมือนกันนะ

แล้วก็ดีใจกับป่านด้วยนะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
พบกับความสนุกแบบนี้ได้ในยกหน้า
ร้อง ได้ ยก กำลังซ่าร้องได้ ยกกำลัง

ผมก็สามารถล้มคนแคระได้
คนแค่แล้วทำไม ฟื้นท
นไปเสียเวลาเปล่า
สาวๆกรี๊ดแม่ยกตรึม
แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อย
มาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง พี่ห้อยจ้ะ ใครมาแล้วลูกใคร เรียกทีไรรู้สึกตรงเตงยังไง